ช่วงที่สองของข่าวเย็นไทยรัฐดูเรื่องอุบัติเหตุกันหน่อยนะคะเอาไว้ เตือนใจเตือน ใจอย่างแรกเลยเห็นไฟแดงทำไงคะคุณขา ใช่จะต้องเบรกแต่รถกระบะคันหนึ่งไม่เบรกค่ะ อืม ค่ะ เบรกสิคะคุณ อ่า
เพื่อนเบรกเป็นแถวเลยนะตัวเองไม่เบรกพุ่งออกไปเลย ไปต่อและช่วงเวลานั้นมีรถสิบล้อมาพอดี จ้าเอกันกลางแยกเลยให้คุณผู้ชมดูคลิปค่ะ ไปต่อเหรอคะ อุ้ย
เป็นไงคะคุณ

เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยค่ะมาเลยและกลางลำแบบนี้เลยนะคะ คนขับรถกระบะที่ฝ่าไฟแดงเนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตีสี่ครึ่งค่ะ เออ
ช่วงเวลาที่ผ่านมาก็คือเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานี่เองนะคะที่สี่แยกการเคหะเมืองใหม่บางพลีจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
สภาพรถกระบะแถบขวาพังยับเลยคนขับ ติดอยู่กับคอนโซลหน้ารถนะคะส่วนขาคนขับติดอยู่กับเบาะเจ้าหน้าที่ต้องใช้เครื่องตัดทางงัดเอาตัวคนขับคนมาเอ่อเอ่องัดเอาตัวคนขับออกมาทราบชื่อนายทศพรกมลวรัญยูอายุยี่สิบเก้าปีนะคะเจ็บสาหัสเลยและรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเป็นการด่วนนอกจากนี้มีคนบาดเจ็บ รายอื่นๆอีกไม่รู้อีโนอีเนเลยค่ะเขาเป็นคนที่
รถจักรยานยนต์ ฝั่งที่ติดไฟแดงอยู่อีกฝั่งอะฝั่งตรงข้าม ใช่ไหมถ้าดูถ้าดูจากกล้องวงจรปิดเนี่ย คุณวนิดากลิ่นสุวรรณค่ะ บาดเจ็บเพราะว่ามันไปเฉี่ยวไปชนเขาเนี่ยนะคะ ไปสอบถามคนขับรถพ่วง ชื่อว่านายกิจการบุญสุขให้การกับตำรวจ บอกว่าเขาขับมาถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยนะฝั่งตัวเขาเองเนี่ยเป็นสัญญาณไฟเขียว ระหว่างนั้นรถกระบะที่วิ่
มาทางด้านซ้ายเนี่ยฝ่าไฟแดงออกมาและออกมาตัดหน้าเขาแบบกระชั้นชิดตัวเขาเองเขาก็เบรกไม่ทันพุ่งชนกลางลำเลยตำรวจยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาคนขับรถพ่วงนะคะ
ก็ต้องรอตรวจภาพจากกล้องวงจรปิดในจุดเกิดเหตุ

ก่อนดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย
รวมถึงสอบสวนคนขับรถกระบะด้วย

นี่คือต้องดูก่อนว่ารถทุกคันออกตัวหมดเลย
เลยไม่แน่ใจนะตอนนั้นต้องไปดูสัญญาณไฟนะว่า

เพราะว่าเลนฝั่งรถกระบะที่บอกว่าฝ่าไฟแดงมา
ทุกคนก็ออกตัวมาพร้อมกันหรือว่าเขาพร้อมใจกันฝ่าหรือเปล่า

พอกำลังจะเขียวเขาก็เลยออกตัว
ไม่แน่ใจอันนี้เดี๋ยวต้องรอดูนะคะ

นี่ไงคุณตำรวจบอกว่าเดี๋ยวรอตรวจสอบกล้องวงจรปิด อีกครั้งค่ะอืม